สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
นี่นะฮะเห็นแสงเพลิงอยู่นะครับ
ช่วงเกือบตีห้าได้ครับคุณผู้ชมครับ
แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพบแสงเพลิงนะฮะ
แล้วก็กลุ่มควันอยู่ที่บริเวณชั้นห้านะครับ
ก็เลยใช้รถกระเช้าขึ้นไปฉีดน้ำจากด้านบน
แล้วก็จัดชุดนักผจญเพลิงนะครับ
เข้าพื้นที่ในอาคารไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้

พบเพียงกลุ่มควันนะครับลอยอยู่ออกมาจากอาคาร

แล้วก็ลุกลามไปยังชั้นสามแล้วก็ชั้นห้า
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมฉีดน้ำหล่อเลี้ยง

จึงสามารถคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณ
ภัยกรุงเทพมหานครเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็ประกาศงดใช้สถานที่ดังกล่าวแล้ว

เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

นางสาวอาทิตยาโชคกิจมณัชชัย
ท่านภูมิในการเขตสัมพันธวงศ์ครับ
ท่านลงพื้นที่ไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์สูงหกชั้นนี่นี่ฮะ

ซอยภัยบูลสมบัติแขวงจักรวรรดิ
สัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร

ร้านนี้เป็นร้านแบบพวกขายของกิฟต์ช็อปอะ
กิฟต์ช็อปหรือของเล่นเด็กนะฮะ

นอกจากนี้ยังพบด้วยว่าในอาคารเริ่มมีการชำรุด

เจ้าหน้าที่ต้องปิดล้อมอาคารเอาไว้ก่อนนะครับ
และไม่อนุญาตให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปข้างใน
วันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
โครงสร้างของอาคารอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
จากนั้นก็จะเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหารือถึงขั้นตอนการตรวจสอบโครงสร้างนะฮะ
ว่ามันยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่าเนี่ย
จะต้องทุบไหมจะต้องสร้างใหม่ไหม

ต้องรอผลจากผู้เชี่ยวชาญอีกทีฮะ